สูบแต่เขาบอกว่าลักษณะท่าทางอะแปลกไปมากเพราะว่าในไม้จริงเป็นคนแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำ
ตัวอะไรแต่เวลาลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียงหยิบบุหรี่หยิบไฟแชคอะไรเนี่ย
เหมือนคนไม่มีแรงแล้วก็พูดจาวกไปวนมาเหมือนคนเมาทีเนี้ยที่น่าตกใจที่สุดก็คือ
ในไม้จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ตัวเองอะยืนสูบบุหรี่จนหมดมวลไปแล้วอะค่ะ
แต่เขายังทำท่าสูบบุหรี่อยู่เลยเหมือนไม่รู้ตัวว่ากำลังสูบบุหรี่อยู่
และไม่รู้ตัวว่าบุหรี่ที่สูบเนี่ยมันหมดมวลไปแล้ว พอสูบบุหรี่เสร็จนายไม้ก็เดินกลับมานอน
บอกเพื่อนบอกง่วงขอนอนแป๊บนึงเขาก็เลยกลับห้องไปสักพักตีห้าแฟนสาวในไม้โทรหาเขาบอกว่า
ไม้เป็นอะไรไม่รู้นอนหมดสติไม่หายใจ ตอนนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
เพราะอย่างที่บอกว่าร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเคนมผงหรือเปล่า
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็มีแก๊งที่ใช้เคนมผงเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แค่เป็นอารมณ์อ่อนเพลียแล้วก็ดูเมา

ตัวเขาคนเดียวครับ เบื้องต้นนะคะศพนายไม้ถูกนำไปชนะสูตรหาสาเหตุที่หน่วยนิติพยาธิภาควิชานิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลสิริราชแล้วแล้วก็จะให้ญาติติดต่อรับศพพรุ่งนี้ นะคะ
คุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยค่ะไปตรวจสอบคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวแถวอ่อนนุช
หลังจากแฟนสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า ตัวแฟนนุ่มเนี่ยมาหา
มาหาเพื่อนที่ห้องนี้ตั้งแต่สิบห้ามกราคมแล้วก็กลับไปที่พัก
สภาพเหมือนคนไม่มีสติจนรอปภต้องหามขึ้นห้องพักของตัวเอง
แล้วก็เสียชีวิตในช่วงเช้าวันถัดมา
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะพบนางสาวโบเป็นนามสมมุติ
อายุประมาณยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าปีเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาเช่าห้องนี้
นางสาวโบให้ข้อมูลว่าในไม้เนี่ยมาหาเธอที่ห้องจริง

ก็มีอาการเบลอคล้ายกับคนเสียสติหลังเสพยา
ไม่รู้ว่าเสพยาอะไรมาสองสามวันก่อนหน้านี้นะคะ ผู้ตายเนี่ยมาหาแล้วก็มาเสพยากับแฟนของเธออีกรอบ

มาเสพซ้ำอีกรอบสิบห้ามกราคม

นำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
ส่วนในไม้ก็มีอาการเผลอ

เธอบอกว่าเธอก็เพิ่งรู้ว่าในไม้ที่เพ้อเมา

ชีวิตจากการตรวจค้นห้องพักอะค่ะ

คุณผู้ชมมีหลอดดูด
มีซองเป็นซิปขนาดเล็กอะนะคะ

ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่ค่อยเชื่อ
คำให้การของนางสาวโบนามสมมุติคนนี้
สักเท่าไหร่เพราะเพื่อนบ้านให้ข้อมูลขัดแย้งกันเพื่อนบ้าน
บอกว่านางสาวโบเพิ่งมาทำสัญญาเช่าห้อง

เพราะนางเสาโบเรียกรถพยาบาล

เพราะว่าถึงขั้นที่ช็อกหมดสติไปเลยค่ะ

คือห้าคนผู้ชายสองผู้หญิงสาม

ของนางสาวโบแล้วเขาบอกคนอื่นดูเมา
ยาหมดเลยลักษณะคล้าย

เบื้องต้นสนพระขนงก็เลยต้องเชิญตัวนางสาวโบ
ไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

สำหรับยาเสพติดในลักษณะนี้